อีกหนึ่งกิจกรรมในวันเด็กที่หลายคนเนี่ยชอบพาเด็ก
ไปร่วมสนุกกันไปดูไปชมกันนั่นก็คือไปสวนสัตว์นั่นเอง
สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีปีนี้ก็คึกคักมากนะคะ
เพราะว่ารอต้อนรับน้องให้ไปเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
ปีนี้ทางสวนสัตว์ก็ร่วมกับหน่วยงานเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะคะ
จัดกิจกรรมการแสดงและมอบของรางวัลให้กับน้องหนูที่มาเที่ยวชมสวนสัตว์
โดยแจกขนมและของเล่นเป็นรางวัลเนี่ยนับหมื่นชิ้นนะคะ

และตลอดทั้งงานค่ะก็จะมีกิจกรรมตามจุดต่างตลอด
สวนสัตว์ให้เด็กได้ไปสนุกสนาน
อันนี้ไม่ใช่เราสามคนนะคะคุณไม่ใช่นะคะ
ดูดีนะคะอาจจะคล้ายแต่ไม่ใช่ส่วนไหน
จุดไหนของพื้นที่สวนสัตว์นี้นะคะก็มีกิจกรรมทั้งนั้นเลย
เด็กน้องหนูสามารถแวะเวียนไป ร่วมกิจกรรมแล้วก็รับของรางวัล

ชมพูสีขาวสวยเอาใจเด็กด้วยนะคะ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้

แม่เดี๋ยวน้องเขาคิดว่าเป็นขอนไม้จริง
ไปเกาะไม่ได้นะคะดูได้อย่างเดียว
นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นความน่ารักความสดใสของสัตว์น้อยใหญ่นะคะ
ที่เด็กจะได้ไปชื่นชม
แล้วก็สิ่งที่นิยมมากที่สุดนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือ
แล้วก็ยังมีลุงบอยลุงบอยคือจราเข้ที่เห็น ไป ค่ะ
มีหมูจิ๋วเวียดนามเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ

ที่เป็นสัตว์จากทวีปอเมริกานะคะซึ่งทางสวนสัตว์เนี่ยเพิ่งได้รับมาใหม่เลย
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะวันปกตินะคะใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย
ก็สามารถพาลูกหลานมาชมได้ฟรีไม่ต้องเสียค่าบัตรนะคะ
เพียงแค่พกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่หน้าประตู
ก็สามารถที่จะร่วมงานเลย เนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมและเป็นสวัสดิการดีๆ ดีจังเลย
มอบให้กับผู้ถือบัตรจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ด้วย
แต่สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้นะคะ
เสาร์ที่สิบสองมกราคมเด็กไปได้เลยฟรีนะคะ
อุบลนะผมว่าจริงนะสวนสัตว์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ส่วนใหญ่เนี่ย
ผู้ปกครองนะจะพาบุตรหลานของตัวเองไปเที่ยวในวันเด็ก
เพราะว่าได้เรียนรู้ไงสัตว์บางทีเห็นแต่ในรูปบ้าง
เห็นแต่ในทีวีบางตัวจริงมันเป็นยังไงมันร้องยังไงไม่รู้
แต่ถ้าน้องหนูได้ไปสัมผัสด้วยตาด้วยโสดประสาททั้งหมด
เนี่ยเขาจะจดจำได้แล้วมันจะทำให้อยู่ในความทรงจำโต
ขึ้นเขาก็เล่าได้ว่าเขาไปเจอตัวนี้ตอนนั้นมา
เหมือนกับว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การเรียนรู้
นอกห้องเรียนให้กับน้องหนูด้วยนะ
เหมือนเวลาเราไปทัศนศึกษาต่างแบบนี้

มันไม่ได้มีขีดจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น
ใช่ค่ะออกไปสู่โลกภายนอกไปดูของจริง
ก็เสริมสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆได้เหมือนกันนะคะ